แต่ว่าใครที่ชอบทานหอยทอด
โอ้โหบอกเลยนะหอยทอดเนี่ยมันเป็นเมนูที่แบบทานได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกัน
วันนี้ดิฉันจะพาไปร้านหอยทอดที่จังหวัดชายนาฏร้านหนึ่ง
หอยทอดจากหอยทอดใหญ่ธรรมดาเนี่ยค่ะ
เขาเปลี่ยนหาไอเดียหาจุดขายด้วยการทำมาเป็นหอยครกค่ะ
จากหอยทอดเป็นหอยครก
ต้องแต่ก็ยังเป็นหอยทอดอยู่นะแต่เป็นหอยทอดครกหรือจะเป็นหอยครกทอด
แล้วแต่จะเรียกก็ว่ากันไปนะคะหอยครกเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูฮิตนะฮิตมากเลยนะคะรสชาติก็จะเหมือนหอยทอดเลยก็คือกรอบหน่อย
อร่อยด้วยแล้วเราก็คุ้นเคยรสชาติกันดีอยู่แล้วมันแค่แตกต่างกันที่รูปร่างหน้าตารูปทรงนั่นเอง
แม่ค้าหอยครกนะคะชื่อว่านางสาวอรนุชนุ้ยปลีนะคะอายุสามสิบสองปีเธอบอกว่า
เคยทำเมนูหอยทอดเนี่ยทานกันเองในครอบครัวมาก่อน แต่ว่าพอจะเอาไปขายก็เลยคิดว่า
หอยทอดนี่มันจะทำยังไงให้มันมีจุดเด่นเวลาเราจะขายนึกออกไหม
เพราะว่าลูกค้าเองก็อยากจะต้องลองอะไรที่มันใหม่ที่มันแปลกก็เลยมีการปรับสูตรค่ะ
เพื่อที่จะทำให้หอยทอดมีความกรอบมากขึ้นแล้วก็ใช้เตาขนมครกนี่แหละ
กระทะขนมครกแบบนี้ที่เป็นเบ้าขนมครกเนี่ยแทนการใช้กระทะขนาดใหญ่
เพื่อที่จะให้สามารถกินได้แบบคำคำหนึ่งชิ้นหนึ่งพอดีคำอะ
มาเป็นแบบกลมอะนะ เป็นแบบกลมเป็นเหมือนเป็นฝาหอยครกอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทานเป็นคำได้พอดีคำแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกไส้ได้ด้วย
ปกติแล้วถ้าเราทานหอยทอดเราอาจจะได้แค่หอยอย่างเดียวนะในหนึ่งจานใช่ไหม
แต่อันนี้เราเลือกเองได้ไงเราจะเอาหอยแมลงผู้แล้วก็จะเอาปูอัดไหม
หมึกหลอดไหมอะไรต่างอาหารทะเลอย่างอื่นไหมกินปลาหมึกไหมอะไรอย่างนี้
เลือกได้ตามใจชอบไปฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยดีกว่าจ้า
อันนี้เป็นสูตรของหอยทอดค่ะ คือหอยทอดที่เราเคยทานกันคือแป้งจะนิ่มใช่ไหมคะ
แต่อันนี้คือเรามาปรับปรุงสูตรให้แป้งมันกรอบขึ้นค่ะ และเราก็ใส่อาหารทะเลให้หน้ามันหลากหลายขึ้น
ปกติหอยทอดเราจะใส่แค่หอยแมงภู่ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราก็เป็นหอยทอดสมัยใหม่ที่เราจะใช้ปูอัดใช้ปลาหมึกใส่ไปด้วยค่ะ
คือเป็นเมนูร่วมสมัยมากขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็ชิ้นคอคำ ครับ
ดูฟังเสียงระหว่างที่แม่ค้าพูดไปเราจะได้ยินเสียง อ๋อเสียงเสียงซุบซิบนินทา ไม่ใช่สิเสียงหอยมันเดือดอะคุณ
นึกออกว่าเสียงน้ำมันอะนะมันแบบมันรู้สึกมันกรอบมันซู่ซ่ามันอยากทานเหลือเกิน
แล้วราคาของหอยครกเนี่ยนะคะเขาขายอยู่ที่กล่องละสามสิบบาท
หนึ่งกล่องมีแปดชิ้นนะเยอะเลยเยอะด้วยแล้วอิ่มด้วย
คือคุณจะกินเล่นเป็นอาหารว่างก็ได้รองท้องก็ได้หรือใครจะกินเป็นเมนูหลักเลยก็ได้เหมือนกัน
ใครสนใจอยากจะลองแวะไปชิมนะคะไปกันได้ที่ตลาดชุมชนบ้านหนองแคร์
ภายในวัดทรงเสวยหรือวัดไอ้ส้มฉุนอยู่ในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
ซึ่งตลาดเนี่ยเขาเปิดรับนักท่องเที่ยวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
ยังไงก็แวะไปลองชิมลองทานกันดูได้นะหอยครกกรอบๆร้อนๆจ้า